ในการหล่อพระพุทธรูปเมื่อผ่านขั้นตอนของการแกะหุ่นออกจากแม่พิมพ์เป็นหุ่นพระพุทธรูปที่เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ก็จะถึงขั้นตอนของการตกแต่ง ซึ่งวัสดุที่ช่างนำมาใช้สำหรับการแต่งหุ่นก็คือ ขี้ผึ้ง
โดยช่างจะเติมขี้พึ่งเข้าไปในส่วนที่ฝ่อหรือเนื้อหุ่นที่หายไป
เพื่อให้เนื้อผิวหุ่นเสมอกันทั่วทั้งองค์ ซึ่งเคล็ดลับการแต่งหุ่น
แล้วแต่ความชำนาญของช่างแต่ละคน ช่างอาจจะใช้ไม้เสนียดช่วยปาดตกแต่งให้ผิวเนียน
หรือตกแต่งหุ่นด้วยมือ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน